งานนี้มีช่างจรวดจำชื่อช่างจรวดไว้
ช่างจรวดบอกว่าเขาเป็นคนโชคดีที่มาขอพรกับที่นี่
ที่ไหนยังไงเอามาตามมาดูเลย
นี่เอารถแห่มาเลยจ้า
รถแห่หมอลำ มีรถแห่แล้วต้องมีอะไรประชาชนมาเต้นกันด้วย
มันต้องมาให้ครบค่ะเพราะว่ามีรถแห่ที่ไหนมีความสนุกสนานที่นั่น
และที่นี่นะคะก็คือสารปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ที่สวนของช่างจรวดเป็นช่างสร้างสารหลักกิโลนั่นเอง
เออคนนี้แหละเขาบอกว่าไงหลังจากที่ได้โชคได้ลาบมาในวันที่หนึ่งกันยายน
ก็เลยต้องจ้างรถแห่หมอลำนี่แหละมาถวายแก้บนองค์ปู่ดำหน่อย นะชาวบ้านเนี่ยเขายังไง
รู้ข่าวก็มากันเยอะเลยค่ะ มากันเยอะเลยแล้วคุณเชื่อไหมระหว่างที่กำลังทำพิธีถวายของเส้นไหว้อยู่อะ
มองขึ้นไปบนฟ้า มันเริ่มมีกลุ่มเมฆ กลุ่มเมฆมารวมตัวกัน ฝนตก
นี่แบบอารมณ์ฝนตกแบบแดดเปรี้ยงๆเลยนะเนี่ย ฝนตกแดดออกแล้วดูเหมือนลักษณะจะมีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วย อะไรเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาบอกงี้ มองเห็นกลุ่มเมฆนี่ไหม บอกบอกไปเลยว่าเหมือนอะไรบ้าง
เป็นตาเป็นเสียนเป็นปากเอ๊ะดูแล้วยังไง เออ ก็ ดูยังไงครับ ใช่ดูยังไง
ดูจินตนาการเอาสิเนี่ยเขาอุตส่าห์บอกใบ้แล้ว ก็เราสงสัยเราก็ถาม
เออเขาก็บอกว่าให้สังเกตดีกลุ่มเมฆนี้ลักษณะมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกงี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาปรากฏให้เห็นบนกลุ่มเมฆเนี่ยน่าจะเป็นพ่อปู่นี่แหละ เออ นี่ไง
ศรีเหรอ พ่อปู่ฤษีพ่อปู่นาคราชนะมามาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
แล้วพอทำพิธีเสร็จยังไงนี่ชาวบ้านแบ่งเอาไปสิผลหมากรากไม้ที่มาทำพิธี
บางคนขอกินเอาอิ่มก่อน ส่วนท่านนี้คือช่างจรวดค่ะ ครับอ๋อช่างจรวดเป็นแฟนแมนยูใช่ไหม
อันนี้ไม่ทราบเขาอาจจะใส่เสื้อ เด็กผี เอาแล้วแต่เขาเถอะ
แต่ช่างจรวดบอกอย่างนี้ว่าพ่อปู่องค์ดำเนี่ยนะให้โชคให้ลาบกับลูกหลานมาตลอดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียน
เขาก็เลยจุดทูปเสียงไทยได้สิ่งนี้ปรากฏมา

เปิดเผยออกมาแล้วนี่ ชาวบ้านบอกได้จดข้อมูลต่างเอาไว้เป็นแนวทาง
นักข่าวขอดูคุณป้าใจดี
เปิดเผยให้ดูเบาเล็กน้อยนะคะ

ที่นี่ ก็เมื่อวานเพิ่งประกาศนโยบายไปนี่
ก็ต้องว่ากันไป ก็ต้องว่ากันไป
เพราะว่าสิ่งนี้ชาวบ้านเขาก็รอคอยอยู่นะ
เอาล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ได้แนวทางมานั้น

แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ตั้งใจทำมาหากินกันเนอะ